ดราม่าลากยาวแล้วนะครับ กรณีของสาวจีนรีวิวว่ามาเที่ยวเมืองไทย แล้วสามารถจ่ายเงินเป็นพิเศษให้กับตำรวจ เพื่อจะมีรถนำขบวน
จะได้ไม่ต้องเจอรถติดนะฮะเมื่อวานนี้ที่เล่าไปเนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกว่า
หนึ่งในตำรวจที่อยู่ในคลิปเป็นตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งจริง
ค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็รอตรวจสอบต่อวันนี้รู้หมดแล้วครับ
สามคนครับเป็นตำรวจจริงและตอนนี้มีการสั่งเด้งเปิดทางสอบแล้ว
ย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งฮะ 铁子们，泰国真离大谱了。就我和我妈想去这个芭提雅玩几天，然后我正订那个接机那个车呢，然后商家就问我需不需要警察来接我，我寻思我犯事儿了，给我抓起来呢。结果一问我才知道，这人的服务就只要加钱啊，就当地的警察开警。
เขาก็จะเล่าไปเรื่อยแบบนี้ครับคือตั้งแต่ออกมาจากสนามบิน
ก็จะมีคนมาเข็นกระเป๋าให้ออกมาแล้วมีผู้ชายแต่งตัวเหมือนตำรวจ
มีรถมารอรับทั้งรถเก๋งทั้งมอเตอร์ไซค์
แล้วเธอก็ให้ทิพย์ไปด้วยสองร้อยบาทนะครับนี่ฮะ
หลังจากนั้นขึ้นมาบนรถก็มีรถตำรวจขับนำจริงนะ
จนกระทั่งไปถึงที่พักโรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยา
เธอมาเที่ยวเมืองไทยกับแม่ แล้วก็อัดคลิปนี้รีวิว
บอกว่ามาเที่ยวเมืองไทยแบบ วี วี ไอ พี คือพิเศษสุดๆฮะ
เหตุการณ์นี้ครับเมื่อวานนี้พบตรทราบเรื่อง

โศกสตชก็ออกมาชี้แจง
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็ชี้แจง
ล่าสุดครับในวันนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมความคืบหน้านะครับ
ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยสั่งการให้เจรตำรวจตรวจสอบ
บุคคลในคลิปเป็นตำรวจสามนายครับ
ตำรวจที่ไปรับสาวจีนที่เขามารีวิวเนี่ยนะฮะ
มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะจากสนามบินสุวรรณภูมิ ทั้ง สาม นายวันนี้สามารถระบุตัวตนได้แล้วนะครับ ร้อยตำรวจเอกสมพลพินโยสโมสรตำแหน่งเป็นรองสารวัตรกองกำ
กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งคนนี้รับผิดชอบสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ กองบังคับการท่องเที่ยวสั่งตั้งกรรมการสอบแล้วเดี๋ยวรอผล
ส่วนอีกสองนายครับเป็นสิบตำรวจเอกทั้งสองนายรายชื่อตามที่เห็นหน้าจอครับ
สิบตำรวจเอกธนกรนุกูลธนกิจและสิบตำรวจเอกธนวัฒน์สิมะขจรบุญครับ
สังกัดกองบังคับการตำรวจจราจรครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลต้นสังกัดสั่งตั้งสอบแล้วนะครับ
แล้วสั่งย้ายคือสั่งเด้งให้มาปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจจราจรก่อน
จนกว่าผลการสอบจะออกมา ยังไม่พอครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้สอบทุกประเด็น
ใครสั่งให้เอารถนั้นไปใช้นำขบวนแล้วเป็นการเอารถหลวงเนี่ยมาใช้ส่วนตัวหรือเปล่า
รวมถึงให้สอบย้อนหลังด้วยครับเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนไหมทำเป็นขบวนการด้วยหรือเปล่า
คืออะไรที่สังคมประชาชนสงสัยสอบให้สิ้นสงสัยทั้งหมด
สั่งให้เจรตำรวจดำเนินการทางวินัยเด็ดขาดกับทุกนายด้วยถ้าพบว่ากระทำผิดจริง
อันนี้คือความคืบหน้าเกี่ยวกับการตามหาตัวว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่อย่างไรก็ชัดเจนแล้วนะครับ
มีความเห็นจากคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับอดีตนักการเมืองโพสต์ เฟซบุ๊ก

จริงข้อความยาวมากพี่มิ้วคุณผู้ชม
ตัดตอนมาให้ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดราม่าล่าสุดครับ
การรีวิวที่มีตำรวจนำขบวน

ยังมีรถตำรวจนำให้เป็นเรื่องเสียหน้า
เรื่องนี้เคยแฉรู้กันมานานแล้ว ประโยคตรงนี้แหละฮะที่หลายคนแบบ อ้าว รู้กันมานานแล้ว
เกิดเหตุการณ์ ตรงนี้อีกยังไงเนี่ย พอเรื่องเงียบเดี๋ยวก็เอาอีกฮะ
นี่นะครับแล้วก็มีข้อความเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าเพราะเงินเดือนตำรวจคงไม่พอให้เมียใช้

ไม่ช้าก็เร็วหากหากินเทา

คนแฉอย่างผมก็ถนัดเรื่องเทา

นี่แหละครับเป็นข้อความที่คุณชูวิทย์ได้โพสต์เอาไว้

คลิปตำรวจไทยที่กำลังเป็นไวรัลในประเทศจีน
สาวจีนทดสอบใช้บริการตำรวจไทย
ว่าใช้เงินซื้อได้ทุกอย่างตามคำร่ำลือจริงหรือไม่
สตชหรือบิ๊กโจ๊ก ช่วยตรวจสอบด้วยก็ดี
ถ้ารู้ตัวไล่ออกไปเลยตำรวจที่ทำงานดีๆเขาจะได้ไม่น้อยใจ
แล้วปิดท้ายประโยคครับหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล
ท่านบอกว่าปลาเน่าตัวเดียวเหม็นเน่าทั้งบ่อ นี่ฮะ อืม
อ้าวในขณะที่คุณตินักข่าวของเราวันนี้เดินทางไปตรวจสอบครับ
กองบังคับการตำรวจจราจรบกจร พิติฮะ
ทะเบียนหนึ่งขอไข่พศแปดห้ากทมครับ
ก็เป็นรถคันเดียวกับที่ปรากฏในคลิปที่เขาขับนำรถยนต์ของสาวจีนนะครับค่ะ
สังเกตรถไม่มีตราสัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติติดอยู่เลยนะครับ
สติ๊กเกอร์ของกองบังคับการตำรวจจราจร รวมทั้งป้ายทะเบียน
ก็เป็นป้ายของรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัว
แต่มีการตกแต่งโดยติดสัญญาณไซเรนติดไฟไว้ที่รถไฟวับวาบอะครับ
อกจากนั้นก็มีถุงมือมีผ้าคลุมหัวสีดำวางอยู่หน้าคอนโซลรถ
มีรายงานบอกว่าผู้บังคับบัญชาของตำรวจจราจรทั้งสองนาย
ได้เรียกให้เข้ามาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ก็คือสิบตำรวจเอกสองท่านที่เอ่ยชื่อไปก่อนหน้านี้
ให้มาชี้แจงที่กองบังคับการตำรวจจราจร
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะ
แต่จากการสอบถามตำรวจที่เขาเข้าเวรบอกว่า
จริงเห็นมอเตอร์ไซคันเมื่อกี้
คันนี้ฮะมาจอดเอาไว้ประมาณ สามถึงสี่ วันแล้ว
ไม่รู้ว่าใครขี่มาจอดไว้ นี่นะครับ ค่ะ

คุณผู้ชมหลายท่านรอฟังผลการตรวจสอบนะคะว่าที่เด้งไปเนี่ย
สุดท้ายคือไล่ออกหรือเปล่าอยากจะให้ถึงขั้นนั้น
เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายแล้วก็เสื่อมเสีย
ทั้งภาพลักษณ์ของตำรวจไทยแล้วก็เมืองไทยนะคะ